แต่ไม่ใช่แจ๊กกะลีน ถ้ามาแบบนี้ฉันปล่อยให้เธอไปเลยไม่ต้องขอร้อง
เพราะว่า ตัวจริง คืออยู่ที่หน้าจอน้องยาย่าอุรัสยาดูให้ดีนี่ ลุคใหม่เลย ไม่ ลังไว้ น่ารักจังเลยอะ ค่ะ
ใหม่ของน้องยายามาเป็นเจ้าหญิงหิมะเอลซ่ามา
เลยจ้าเมื่อวานนะคะเขาเปิดตัวในฐานะพรีเซนเตอร์ต้องบอกว่าสวยปังกระมังปอ หาย โอ้ยสวย สวยสวย
เสื้อผ้าหน้าผมสวยเป๊ะจริงค่ะ
น้องยายาของเรานะคะโชว์สกิลเห็นไหมเสียงร้อง

คือน้องร้องดีมากนะคะความปังคือเพลงนี้ร้องยากมากค่ะ
แต่น้องยายาของเราก็คือเอาอยู่อะ
เนียนกริปนะคะยกป้ายให้สิบเต็มสิบ
แต่น้องก็มีบอกว่าพี่หนูเสียงหลงนิดนึงแต่พี่ว่าสุดยอด
หลังจากโชว์เสร็จนะคะน้องย่าก็มาเปิดใจบอกว่า
พี่หนูตื่นเต้นมากเลยค่ะเป็นครั้งแรกที่ได้แต่งเป็นการ์ตูนดิสนี่ที่ดังมาก
เป็นขวัญใจเด็กอะเป็นเอลซ่าคุณผู้ชมนะคะ

แล้วก็ขออภัยด้วยหนูมีเสียงเหินนิดนึงแต่พี่ว่าไม่นะ
ส่วนเรื่องที่แม่ปลาค่ะแม่ของน้องยายาโพสต์
ภาพยายาเนี่ยค่ะยืนอยู่บนที่ดินที่เขาใหญ่เนี่ยค่ะ
หลายคนก็โอ้โหหนูเป็นเศรษฐีนี้หรือเปล่าเนี่ยภาพนี้เลยค่ะ
แม่เดินมาบอกนะคะว่าแม่ชูสองนิ้วแม่ปลาเดินมาข้างเลย

คุณแม่บอกว่าจริงแล้วคืออยากให้น้องย่าอยู่นี่แหละค่ะ
แต่ว่าคนที่ชอบมากที่สุดที่อยากได้ที่ดินผืนนี้รู้ไหมใครพ่อ

พ่อมีคนในหมู่บ้านบอกว่ามาซื้อตรงนี้ไว้สิค่ะ
ส่วนวาเลนไทยค่ะก็แซวน้องย่าเลย

ไม่แน่นะพี่ณเดชนเขาจะมาขอหนูหรือเปล่า
ย่าตอบว่าพี่คะวันนั้นหนูมีงานพอดี

แต่เรื่องพี่ณเดชน์เขาจะเซอร์ไพรส์ขอหนูหรือเปล่า

ค่ะ

ต้องรอดูค่ะ ต้องรอดูยังยังไม่ ยังแบบ schedule ยังไม่ตรงกันค่ะ
คือจริงเพื่อนคุณพ่ออยู่ในหมู่บ้านที่คุณพ่อชอบอะไรอย่างนี้
พ่อก็อยากอยู่ใกล้เพื่อน
ก็เลยหาที่ที่แบบ บรรยากาศมันได้
แม่เพิ่งทำอย่างนี้สองไร่ค่ะ
อันนี้แม่ชอบหรือหนูชอบหรือพ่อชอบมากกว่ากัน จริงๆพ่อชอบสุดค่ะ

จริงช่วงโควิดอะค่ะอยู่อพาร์ตเมนต์ค่ะ
ก็เลยรู้สึกว่าแบบอยากมีแบบพื้นที่แบบปลูกผักอะไรอย่างนี้
นี่เธอเห็นไหมที่ดินเขาดีมาก
มีมันมีภูเขาแล้วก็มีแบบว่าแม่น้ำ

เดี๋ยวก่อนนะบ้านก็อีกราคาหนึ่งนะที่ดินก็อีกราคาหนึ่งนะอ่า

อีกหนึ่งหนุ่มหล่อหนุ่มต่อธนภพนะคะนี่มาแบบว่า

วันเกิดคุณผู้ชมตรงกับวันวาเลนไทย

คือเอาจริงนะไม่ว่าเทศกาลไหนก็ไม่เคยลงรูปอยู่แล้ว

แล้วอยากจะให้โฟกัสตอนแต่งงานเลยดีกว่า
ทีเดียวแบบนั้นเลยฟังเสียงสัมภาษณ์หน่อยค่ะ วันเกิดด้วยวันเลนไทน์ด้วย ใช่ก็อาจจะถ้าเกิดมีเพื่อนๆเลี้ยงฉลองก็คงอาจจะต้องเลี้ยงที่ก
จะมีลงรูปกับน้องมีนไหมคะหรืออะไร อุ้ยจริง ๆ แล้วผมว่า
เราเข้าใจเรื่องนี้กันอยู่แล้วหมายถึงว่าแบบมันมันไม่ใช่เรื่องที่เราเรียกว่าเราปิดบังเพราะผมไม่ได้โกหก
แต่สุดท้ายมันคือณวันนี้เรารู้สึกว่า

ถึงจุดหนึ่งมันดีของมันอยู่แล้ว ค่ะ เข้าใจน้องนะคะ ไม่เป็นไรก็